เขามีการพบซากกระดูกไดโนเสาร์อายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี
เพราะว่าตรวจสอบแล้วเป็นซากกระดูกจริง
ตอนนี้มีการตรวจสอบพบว่าเป็นพันธุ์กินพืชคุณ
ทางจังหวัดเองเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของประเทศต่อไปนะครับ
ชาวบ้านในตำบลหนองบัวละเวนะฮะอำเภอหนองบัวละเวจังหวัดชัยภูมิ

เป็นซากหินคล้ายกระดูกไดโนเสาร์ที่บริเวณริมสระน้ำสาธารณะของชุมชน
ในหมู่บ้านห้าในหมู่ห้านะฮะบ้านพนังเสือ
โดยซากกระดูกไดโนเสาร์ถูกค้นพบเมื่อวันสงกรานต์พอดิบพอดีเลยคุณ
เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ชาวบ้านออกไปหาปลา
ตอนนั้นยังไม่แน่ใจกันชาวบ้านบอกยังไม่แน่ใจ
เป็นอะไรกันแน่เป็นซากกระดูกจริงหรือเปล่า

ซึ่งผู้มนวยการศูนย์วิจัยและศึกษาบรรพชีววิทยา
ก็คือพอวราวุฒิสุธีธรจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามและคณะ

ไปตรวจสอบเบื้องต้นระบุออกมาเป็นอย่างนี้คุณ
เพราะว่าเป็นชิ้นส่วนของกระดูกขาอุ้งเชิงกรานส่วนสะโพก
โอ้โหเป็นการค้นพบที่น่าสนใจแล้วก็ยิ่งใหญ่นะ

เป็นของไดโนเสาร์พันธุ์กินพืชอายุนะคุณมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี
คืออายุเก่าแก่กว่าที่เคยพบในจังหวัดขอนแก่นและกาลสิน
กาฬสินธุ์ก็แหล่งพบ ซากไดโนเสาร์เหมือนกัน เออนะครับ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทางผอบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดใด
ยังต้องรอผลการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งนะครับ
ด้านของนักธรณีวิทยาชำนาญการ
ก็คือคุณเฉิดฉันโพชัยยา
ก็ลงพื้นที่เพื่อทำการเปิดหน้าดิน
ขุดค้นหาซากของไดโนเสาร์
แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะนะ
เจ้าหน้าที่ได้ขุดพบส่วนประกอบของหัวเข่าด้วยคุณ
แล้วก็ยังพบกระดูกของหางของไดโนเสาร์เพิ่มเติม
มีการกันพื้นที่ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปในเขตที่ค้นพบ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างหนักนะ
การขุดพบแต่ละทีเนี่ยก็ค่อยๆปัดค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเกลี่ยหน้าดินออก ใช่ ใช่ต้องมีลักษณะของคล้ายๆกับแปรงนะคะค่อยๆปัดดินออกทีละน้อยทีละน้อยค่ะ เออ ระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับแต่ ว่าทางชาวบ้านนี้มีส่วนร่วมนะเพราะว่า
มีการจัดตั้งชุดกรรมการหมู่บ้านนอนเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ส่วนทางผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินะครับ
ก็จะเดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะฮะ

ก็จะรวบรวมหลักฐานชิ้นส่วนที่พบทั้งหมด

เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาซากไดโนเสาร์
หลักฐานชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์นะฮะ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง

พื้นดินถิ่นอีสานของเราเจอซากไดโนเสาร์บ่อยครั้ง
ใช่ค่ะ กาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมิอ่านะครับ อืม
ครับก็น่าจะเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีในอนาคตด้วยนะฮะ